มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลที่จังหวัดระยองนะครับ
ญาติของผู้บาดเจ็บที่เป็นเด็กชายเนี่ย

และข้อความแสดงความไม่พอใจ
หลังจากที่พาลูกชายที่บาดเจ็บศีรษะแตก

โดยผู้ที่โพสต์เนี่ยบอกว่า
ขณะที่พยาบาลในห้องฉุกเฉิน
กำลังทำแผลลูกชายที่บาดเจ็บ
ลูกชายก็มีอาการดิ้นแล้วก็ร้องเสียงดัง
พยาบาลจึงแสดงท่าทีไม่พอใจ
ด้วยการทิ้งกันไกลแล้วก็อุปกรณ์
แล้วก็พูดจาด้วยถ้อยคำหยาบคาย

บอกว่าเริ่มโมโหแล้วนะเดี๋ยวก็ไม่ทำแผลให้เลย

หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

หลายคนบอกว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ได้ยังไงไม่
เหมาะสมเลยโอ้โหแล้วเดี๋ยวนี้เรื่องราวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยด้วย

เราก็เลยตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ครับว่า
ตกลงแล้วความจริงมันเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ

นางจรีวัลคณูวัฒนาซึ่งเป็นรองภูมิในการโรงพยาบาลปลวกแดง
แล้วก็เป็นหัวหน้าการฝ่ายการพยาบาลของโรงพยาบาลด้วย
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายสามวันที่สามสิบตุลาคมนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
โดยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องฉุกเฉินเลยนะ
พบว่าตอนนั้นผู้โพสต์ได้พาลูกชายมาเย็บบาดแผลที่ศีรษะ
แต่ขณะที่พยาบาลกำลังทำแผลเด็กชายก็ร้องด้วยความเจ็บปวด
แล้วก็ร้องเสียงดังต้องใช้พยาบาลมาช่วยกันจับ สองถึงสาม คน
ซึ่งมีพยาบาลคนหนึ่งที่มาทำแผลเนี่ยอายุห้าสิบกว่าแล้ว
จากภาพจากกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลยืนยันว่า
พยาบาลคนนี้ได้พูดกับเพื่อนพยาบาลด้วยกัน

ซึ่งแม่ของเด็กอาจเข้าใจผิดว่าไปพูดไม่พอใจเด็กที่บาดเจ็บด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ขอโทษ คุณแม่ของเด็กด้วยที่ว่า ไม่มีความพึงพอใจที่น้องเราอาจจะพูดจา
แต่ว่าไม่ถึงกับเหมือนที่ในบทความที่ลงมาทั้งหมด
แต่อาจจะมีบางข้อความซึ่งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะว่า
เด็กเขาก็ทำให้อย่างดีเลยนะคะเห็นจากลักษณะการทำงานเขาก็เย็บแผลให้
แต่ว่าเด็กดิ้นเขาก็ใช้ให้คนเวรเปย์อะไรช่วยจับ
ทีนี้พอจับไม่ดีเขาอาจจะบ่นไปบ้าง
แต่ว่าบางทีแม่เด็กอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าว่าเด็ก
แต่ว่าไม่ได้พูดถึงกับที่ที่เอ่ยมาทั้งหมด

หลังจากของเครื่องมือที่ใช้แล้วเนี่ยก็ต้องเอาไปแช่น้ำยา
เพื่อฆ่าเชื้อก่อนที่จะล้างเพราะเดี๋ยวมีการมีการไปไปบาดหรือไปอะไรมีการติดเชื้อกันได้ เท่าที่ฟังจากท่านรองผอ.จริวัลก็คือหนึ่งเรื่อง โยนอุปกรณ์ทิ้งเสียงดังเพราะไม่พอใจที่เด็กร้องเด็กดิ้นอันนี้ก็ไม่ใช่
วางธรรมดาเพราะว่าอุปกรณ์ต่างเวลาจะใช้อีกใช้ใหม่เนี่ย
มันต้องเอาไปวางที่จุดที่เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อก่อน

สองการพูดจาไม่สุภาพ
อะไรอย่างนี้เนี่ยเขาเป็นการพูดกับเพื่อนพยาบาล

แต่ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนผู้ปฏิบัติงานแล้วว่า
เวลามีผู้ป่วยก็ต้องทำหน้าที่

ว่าญาติผู้ป่วยอาจจะเข้าใจผิดได้ว่า
ไปว่าผู้ป่วยหรือผู้ป่วยอาจจะเข้าใจผิด

ไปยังประชาชนไปยังผู้มารับการรักษาว่า
บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเองอ่า
ท่านจริวัลก็บอกว่าก็คนน้อย
บางครั้งก็ต้องทำงานหนักอะไรพวกนี้
แต่ข่าวระหว่างโรงพยาบาล
กับการดูแลผู้ป่วยมันเยอะมากจริงไง
ตอนนี้พอมีลักษณะแบบนี้คนก็เลยวิจารณ์หนัก
ก็ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะ